เดี๋ยว น้ำแข็งดอมตามข่าวนี้กับพี่ไปติดๆนะคุณผู้ชมด้วยนะครับ ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่ผ่านมานะครับ

ถนนทางเข้าหมู่บ้านห้วยไฮที่ตะบนฝ่ายแก้วนะฮะ

ซึ่งเดิมเนี่ยเป็นถนนลูกรังเนี่ยฮะ
เป็นถนนลูกรางแต่ในภาพเนี่ยมันจะถูกฉาบด้วยน้ำสีดำดูคล้ายยางมะตอย

นี่แหละครับมันถูกปล่อยมาจากรถสูบซ่วมตอนแรก

คุณผู้ชมขออภัยสำหรับใครที่ทานเช้าอยู่ตอนนี้
คือผมไม่กล้าเปิดหัวข่าวนี้ไง

ผมไม่น่าเกิดเปิดหัวข่าวนี้ว่ามันคืออะไรก่อนไง

คือภาพมันดูไม่รู้แต่กลิ่น

ภาพที่เกิดขึ้นนี้คุณผู้ชมครับเป็นภาพที่ลูกเพจรายหนึ่งนะครับ

พบความมักง่ายของรถดูดสิ่งปฏิกูล

โดยระบุข้อความแนบรูปภาพบอกว่า
ฟ้องด้วยภาพรถดูดซ่วมที่เข้ามาบ้านห้วยไฮวันนี้
กรุณารับผิดชอบในสิ่งที่คุณทำด้วยค่ะ

มันใช่ที่เทขี้ไหม

ชาวบ้านในพื้นที่สะท้อนความเดือดร้อนมา

เหม็นจนขมคอน่ะนะ
ล่าสุดทางอบตฮะทางอบต ฝ่ายแก้วก็เอารถบรรทุกน้ำมาล้าง
ไอ้สีดำเนื้อเนื้อเนียนนั่นน่ะนะ

เร่งตามล่าคนที่กระทำผิดต่อไป
หากใครพบเบาะแสรถคันนี้นะ